สนับสนุนโดยใหม่ซอลแบมบูขนแปลงทรงป้องไผ่ขัดเซาะเลาะพลักได้ดีกว่า
เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ น้องใบตองครับ ค่ะ
เราก็ต้องฝากเตือนคุณผู้ชมไปนะเรื่องของการพนันมันไม่ดี
ไม่ว่าจะเป็นพนันบงพนันบอลหรือว่าหวยใต้ดงใต้ดิน
อันนี้อย่าไปเล่นพนันเนี่ยมันไม่ดี

ที่เราพูดกันเนี่ยไม่ได้เลย
เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าการพนันเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดีนะ
แล้วต้องบอกว่าประชาชนหรือเยาวชนคนไทยเนี่ย
มีตัวเลขเกี่ยวกับการเล่นพนันเนี่ยที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยแล้วนะคะ
วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการรณรงค์
ต้านการเล่นการพนันทุกรูปแบบ
วันนี้เราจะนำเสนอคุณผู้ชมในรูปแบบของซิตคอม
หรือว่าหนังสั้น
นำแสดงโดยพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเลยนะคะ
สุดยอดสนุกสนานมากๆแล้ววันนี้เสนอเป็นตอนแรกด้วยนะคะ
กับซิทคอมที่มีชื่อเรื่องว่ามือ ปราบ ผี พนัน มือปราบ ผีพนัน ในปัจจุบันมีคดีการพนันเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าทั้งในรูปแบบโต๊ะพนันและการเล่นพนันออนไลน์นี่จึงเป็นสาเหตุทำให้ทางตำรวจได้ก่อตั้งหน่วยงานเฉพาะ
มาเพื่อมีหน้าที่ปราบปรามการพนันทุกประเภทให้หมดสิ้นไปจากผืนแผ่นดิน
ไทย ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป

จะเป็นคนลบชื่อพวกแกออกจากแผนที่ประเทศไทย

เฮ้ยน้องกะเพราไข่ดาวพี่ได้แล้วใช่ไหม

เฮ้ย เฮ้ย วันนี้สารวัตรมาทำงานแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย

เพราะเราคือมือปราบผีพนัน

มีการเปิดให้เล่นพนันฟุตบอลที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

จึงได้รุดมาตรวจสอบณที่เกิดเหตุทันที
ครับขอบคุณมากนะครับนี่
ทุกคน ขออนุญาตขัดจังหวะสักครู่
คือจะขอย้ำทุกคนว่า

แล้วถ้าเกิดการเงินมีปัญหา
เตรียมค่ารักษาพยาบาลไว้ได้เลย

ว่าเอาจริงนะเว้ย
นะตามที่สายรายงาน

ไก่เดือยทองตุ๋นผัดเผ็ดปีศาจแดง

รอดูสถานการณ์อีกพัก

นี่เซียนเจ๋งสเต็ปเทพนี่ว่า

เปิดโต๊ะรับลูกค้าเองแล้วเหรอฮะ

ผมขอจ่ายเป็นบางส่วนก่อนได้ไหมครับเสี่ย

ร้อยเออก็ยังดีสักโอ้โห

ทุกคนหยุด

ผมเป็นเจ้าที่ตำรวจ
แตกคือแตกกว่ารังผึ้งเลย

และร่วมกันลักลอบเล่นการพนันเอาทรัพย์สิน

ส่วนคุณนะผิดพรบการพนันพศ

ถ้าพวกเรารู้ทันไม่พนันนะ

นี่คุณเอาอะไรมาพูดคุณตำรวจฮะ
หาว่าผมเป็นเจ้ามือมั่วเปล่า

ผมอยากจะทานหงแดงผัดถั่วฝักยาว

หงแดงผัดถั่วฝักยาวครึ่งหนึ่ง

อีกจานจานนี้ไม่ได้แน่นอน

อะม้าลายนึ่งมะนาว

มาลายมันเพิ่งเดินทางมาจากต่างประเทศ
ฟีดแข็งมาครับ
และนี่มีแถมปอปอด้วย
ปอปอคืออะไร ปอปอก็ย่อมาจาก ปอเปี๊ยะไง
ไอ้เสียขาว แกเล่นกับผู้ชายขนาดนี้เลยเหรอวะ เล่น

ถ้าผมทำเมนูแบบนี้ได้จะปล่อยผมไป
ได้ คราวนี้ปล่อยไปก่อน

นี่ดีนะเว้ยที่ไอ้เจ๋งมันเปิดบ่อนซ้อนมันเลยโดนจับไปก่อนพวกเราเลยรอด

จะเอายังไงดี เฮ้ย พวกเรานะก็ต้องหาวิธีใหม่ๆมาใช้ซะแล้ว
คราวนี้รับรองนะมันจับเราไม่ได้แน่นอน
โอ้โหความสนุกแบบนี้ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ
และที่สำคัญรู้ทันไม่เล่นพนันทุกรูปแบบ

เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เออจัดไปนะครับส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้ว เดี๋ยวแจกเลย
ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ